แต่ว่าคดีนี้ครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
คดีนี้นะฮะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี๕๙
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
ก็คือนายสวัสดิ์นิยมแก้วอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ตำบลบ้านปฐุมอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
มาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชร

บอกว่าเคยร้องตำรวจในพื้นที่ก็แล้ว
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็แล้วกองปราบก็แล้ว

คดีไม่คืบเลยนะเลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์นะครับ
เพราะว่ามีน้องเขยที่มาขโมยลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของเขาไป
สวัสดิ์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ
คือเขาไปซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามานะครับ
เลขก็คือศูนย์หกหกเจ็ดสองศูนย์ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยสามคู่หรือหกใบ
คือถ้าย้อนไปเมื่อปีห้าเก้าตอนนั้นยังเป็นใบละสี่สิบบาทอยู่
ใบละสี่สิบบาทรางวัลละสามล้านตอนนั้นนะครับที่เขายังขายกันอยู่
ตอนนี้เขารวมรวมเป็นหนึ่งใบคู่ไปแล้วนะครับ
ซื้อเมื่อสามสิบมีนาคมสองห้าห้าเก้าก่อนจะถูกรางวัลหนึ่งเมษายนสองห้า
ยืนยันว่าวันนั้นให้แม่ค้าเซ็นชื่อที่ด้านหลังสลากเอาไว้ด้วย
แล้วก็เซ็นสำเนาบัตรประชาชนของแม่ค้าไว้ด้วย
ว่าได้ขายสลากให้กับผู้ใหญ่บ้านสวัสดิ์นิยมแก้วไว้จริง
เหมือนกับว่าซื้อเนี่ยคือเอาไว้แบบถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมีหลักฐานแน่นอน
ปรากฏว่ามันถูกขโมยไปซะก่อน
ผู้ใหญ่บ้านสวัสดิ์บอกว่าเมื่อรุ่งเช้าสามสิบเอ็ดมีนาคมห้าเก้าวันนั้นเป็นวันเกิดเหตุ
นอนอยู่ในบ้านมีน้องเขยคือนายสุเมฆทองรัตนะ

เปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วหยิบ
สลากที่วางบนโต๊ะกินข้าวไป
หลังจากนั้นไม่นานตัวเองเดินไปหยิบของบนโต๊ะกินข้าว
เห็นแล้วว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อมาหายไป

แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ถาม

มารู้ว่าเอ้ารางวัลที่หนึ่งที่มันออกมาเนี่ย
มันตรงกับเลขที่ตัวเองซื้อมานี่
ถูกสามใบซื้อมาหกใบนะถูกสามใบนะครับ
มูลค่าสิบแปดล้านนะฮะ

แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ถามน้องเขย
เพราะว่าอยากจะดูท่าทีของน้องเขยก่อน
สุดท้ายน้องเขยหลบหนีไปติดต่อไม่ได้นะครับ
โดยที่ไม่รู้ว่าน้องเขยเอาไปขึ้นเงินหรือเปล่า
ก็เลยไปแจ้งความที่สพคลองหลวง
เมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคมปีห้าเก้า

ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดปฐุมธานี

คดีไม่คืบหน้าก็เลยไปร้องกองปราบ
เมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายน
และคดีก็ยังไม่คืบหน้า
วันนี้ฮะปีหกสองแล้วเดือนตุลาคม
ก็เลยมาร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
เพื่อขอให้ช่วยติดตามคดีเร่งรัดคดี
แล้วก็อยากให้ตามตัวน้องเขยมาเจรจากัน
เพราะใจจริงแล้วไม่อยากที่จะ

แค่อยากได้เงินที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคืนเท่านั้นนะฮะ

แล้วปรากฏว่าวันนี้ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อช่วงค่ำ

ที่สามโคกปฐุมธานีก็มาทนายรณรงค์ก็มา
ก็คุยถามกันหมดนะว่าตกลงแล้ว
เรื่องราวความเป็นมาเป็นยังไงกันแน่

เนี่ยที่ว่าหน่วยงานต่างคดีไม่คืบคดีไม่คืบ
เพราะเขาถามไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ไม่มีชื่อนายสุเมฆทองรัตนะน้องเขย

ว่าขโมยสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเข้าไป

ล็อกอะ ไอ้ประตูบ้านน่ะล็อกแต่มันมีกระจกเลื่อนนะฮะกระจกเลื่อนแบบบานเล็กๆเนี้ย เขาก็เลื่อนออกไปผมไม่รู้นะว่ามันล็อกแล้ว ตกลงบ้านล็อกอยู่ไหม จ้ะ สรุปว่าไม่ได้ล็อก ทำไมเราคิดว่าเขาจะเอาสามใบนั้นไปฮะ เออมันไม่ได้ล็อกล็อกแต่ประตูใหญ่ ก็ไม่รู้เข้าไปอะ

ถ้ามันเอาไปหลังจากหวยออกเออ

คือลอตเตอรี่ถ้ามันไม่ถูกก็ไม่ต่างจากขยะอันนึงอะ

คือชื่อของน้องเขยแล้วก็น้องน้องสาวภรรยา

แล้วถ้ามันเป็นงวดหนึ่งเมษาห้าเก้าจริง
ใช่หมดเขตครับแต่ตอนนี้เขาต้องขึ้นแล้ว

ก็คือต้องไปดูที่ต้นขั้วว่ามันอยู่ที่แผงไหน
ถ้าหาต้นคั่วเจอแล้วมันมีหวยเข้าจริง

ถ้าแบบนั้นมันก็มีเหตุที่จะพอยื่นสารได้บ้าง

ครับ อะไรสามสิบล้านคนหนึ่งบอกถูกอีกคนก็บอกถูก

แต่เขามีหวยที่ไปขึ้นรางวัลจริง

เพราะมันไม่เจอเนี่ยมันก็เลยไม่รู้ว่ามันถูกจริงหรือเปล่า
คือตามกฎของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถ้าใครถูกรางวัลต้องไปขึ้นเงินภายในสองปีไม่ งั้นทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินนะครับ เรื่องนี้ทางคุณสวัสดิ์เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำตามกระแสเพราะเขาของเขาเนี่ยเขาไปแจ้งค่ะ อืม ค่ะ
งความก่อนคดีหวยสามสิบล้านระหว่าง

มีใบมายืนยันว่าจิตใจของเขาเนี่ยปกติดี

ที่บอกว่าเขาสงสัยน้องเขยเนี่ยค่ะ

น้องเขยเนี่ยไม่ได้หมายถึงสามีของน้องสาวนะคะ

น้องเขยของเมียผู้ใหญ่

เป็นน้องเขยของเมียผู้ใหญ่ใช่ เป็นฝั่งญาติ

จะเข้าใจผิดก็เลยย้ำให้หน่อยนะคะ